ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดตรังนะฮะมีคุณลุงคนหนึ่งถูกชายเร่ร่อนที่อยู่แถวสาราแถวสรรเจ้าในพื้นที่เนี่ยแทงจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานะครับตีสี่ นี่ฮะเจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบที่เกิดเหตุกันนะครับ
สพเมืองตรังแล้วก็ทางกู้ภัยด้วยนะครับนี่คือศาลาของชุมชนนะฮะ
เป็นชุมชนเทศบาลตะบนโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดตีสี่นะฮะ
เป็นศาลาที่มีห้องโถงใหญ่ๆเปิดโล่งนะครับ ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตชื่อนายอนุชากึ่งเลี่ยน
ชื่อเล่นชื่อนุชนะครับอายุห้าสิบห้าปี นี่ฮะ สวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินนะครับ
เสื้อนี่ถกขึ้นมาเหนือราวนมนะครับมีผ้าขาวม้าทับอยู่ใต้แผ่นหลัง
แล้วมีถุงแกงอยู่ถุงหนึ่งด้วยนะฮะ มีดพกปลายแหลมเล่มหนึ่งที่ตกอยู่แถวนั้น
ส่วนสภาพศพ ของนายอนุชาเนี่ยถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าชายโครงขวาหนึ่งแผล
ต้นแขนซ้ายเหนือข้อศอกอีกหนึ่งแผล นี่แกงถุงนะฮะนี่มีด
ขณะที่คนคนก่อเหตุนะครับตำรวจคุมตัวไว้ได้นะครับ
ชื่อนายสุชาติ เป็นคนเร่ร่อนที่พักอาศัยอยู่แถวสารานี่แหละนี่คนนี้นะฮะ
เพราะว่าตอนที่ชาวบ้านเขาแจ้งเรื่องการเจอศพเนี่ยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นายสุชาติก็อยู่แถวนี้นี่แหละ สุดท้ายเรียกมาเค้นสอบสอบไปสอบมา
นายสุชาติยอมรับสารภาพ ว่าแทงนายอนุชาตายจริง
อ้างว่าโมโหที่ผู้ตายเนี่ยมาเสียงดังรบกวนเขาตอนเขานอนอยู่
โอ้โห ดูสิ นี่ฮะคนก่อเหตุ หลังจากคุมตัวได้ช่วงสายวันนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวไปชี้จุดทำแผนต่อเลยนะครับ
เป็นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นี่ฮะ ชี้จุดทำแผนเสร็จก็คุมตัวไปดำเนินคดีต่อ
ตามขั้นตอน เดี๋ยวต้องฝากขังกันต่อไป
ท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายวันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
วันนี้ครอบครัว รับศพของนายอนุชามาแล้ว ก็มาทำพิธีรดน้ำศพที่ศาลาที่เกิดเหตุนั่นแหละ
เพราะว่าเขาก็เป็นคนแถวนี้อยู่แล้วนะครับ น้องชายของผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงตีสามนะครับ
ตอนนั้นกลับจากร้านข้าวต้ม ก็ ขับรถผ่านมาแถวสารานี่แหละเห็นไฟสาราเปิดอยู่ก็เลยแวะจอดดูหน่อย
นะว่าเออใครมาอยู่แถวนี้เปิดไฟอะไรยังไง มองเข้าไปเห็นคนถูกแทงแบบเลือดเต็มนอนอยู่ฮะ
เสียชีวิตแล้วนะครับนอนแบบนิ่งเลย พอเข้ามาดูเอาพี่ชายเขาเอง
แล้วมีนายสุชาติคนก่อเหตุที่เป็นคนเร่ร่อนที่อยู่แถวนี้เนี่ยนั่งอยู่ข้างศพ
แบบไม่มีท่าทีผิดปกติอะไรเลยดูไม่สะทกสถานอะไรเลย
เขาก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ น้องชายบอกว่านายสุชาติเนี่ย
เป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่อยู่ มาอาศัยสาราที่เกิดเหตุเป็นที่หลับที่นอน
ส่วนนายอนุชาพี่ชายของเขา มักจะแวะเวียนมาหานายสุชาติอยู่เป็นประจำ
เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนดื่มเหล้าด้วยกัน
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าพี่ชาย ไปงานเลี้ยงที่สารเจ้ามาเป็นสารเจ้าของหมู่บ้าน
เพราะว่ามีถุงแกงกลับมาด้วยก็คงจะแวะมาที่สารา
น่าจะแวะมาหิ้วถุงแกงมาคงจะมาชวนนายสุชาติเนี่ยกินเหล้าเหมือนเดิม
ตอนนั้นนายสุชาติน่าจะหลับอยู่เพราะตีสามตีสี่แล้ว
พอตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็คงจะโมโห เพราะเขาสารภาพอ้างกับตำรวจ
หาว่าผู้ตายเนี่ยมาเสียงดังรบกวนเขาตอนนอน น่าจะมีปากเสียงกันด้วย
ก็เลยใช้มีดเนี่ยแทงพี่ชายเขาจนเสียชีวิต
ประมาณตีสามพอออกมาจากไอ้ผมออกมาจากร้านกระต้ม ตัวลุง
บังเอิญก็มาเจอพี่ชายตอนนั้นก็เขาเสียชีวิต

ไม่ได้ถามครับเพราะตอนนั้นเราไม่ได้ ก็พอเจอ
หนึ่งเก้าหนึ่งเลย เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาจากชาวบ้านนะครับ
อยู่ระหว่างสรรเจ้าที่ผู้ตายไป งานเลี้ยงกับจุดเกิดเหตุนะฮะ ตีสองห้าสิบสี่นาทีเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่านายอนุชาผู้ตายเนี่ยเดินมุ่งหน้าจากศาลเจ้ามายังศาลากลางหมู่บ้าน
คือถ้าดูจากช่วงเดินเห็นแต่ขาเนาะ ก็จะโซ
ก็น่าจะเมามา มือขวาก็มีถุงแกงที่หิ้วกลับมาจากงานเลี้ยงของศาลเจ้ามาด้วย
มีอยู่จุดหนึ่งเดินผ่านฝูงสุนัขนะฮะ หมามันเห่า
นี่ลุงอนุชาแกก็ตะโกนด่าหมา
นี่ตีสองห้าสิบห้าแล้ว
หลับที่นอนอยู่ นี่มีหยุดตะโกนด่าหมา คือน้องชายบอกว่าลุงสุ
ผมก็เลยโมโหแต่โมโหแล้วไปแทงเขาตาย
เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุอีกจุดหนึ่งนะฮะ
นี่เป็นตีสามครึ่งแล้วแถวแถวสาราที่เกิดเหตุนะครับ
จะเห็นนายสุชาติ คาดว่าเป็นช่วงที่แทงลุงอนุชาแกเสียชีวิตไปแล้ว
เดินออกมานอกสารา คล้ายเหมือนกับมองไปมองมาจะหาที่หลบซ่อนตัวหรือยังไง ค่ะ
แต่สุดท้ายตัดสินใจเดินกลับเข้าไปที่สาราไปนั่งอยู่ตรงนั้น
ตรงที่มีศพของลุงอนุชา
แล้วน้องชายของลุงแกก็ขับรถผ่านมาพอดีไงอ่า
เห็นไฟเปิดอยู่แกก็เอ๊ะอะไรยังไงใครเปิดไฟที่สาราชุมชนตรงนี้
พอไปดูเอ้าพี่ถูกแทงตาย

บอกว่านายสุชาติคนก่อเหตุเนี่ยมีอาชีพเก็บของเก่าเป็นคนเร่ร่อน
แล้วก็ป่วยเป็นโรคอมพลึกด้วย
แล้วทีนี้ญาติเนี่ยไม่มีใครให้อยู่ด้วยเลย
เลยมาอาศัยสารากลางหมู่บ้านเป็นที่พักพิง
แต่ข้อมูลตรงนี้ เขาก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่อย่างไรนะฮะ
อันนี้น้องชายผู้ตายที่บอกเอาไว้คุณวิรยุทธ์นะครับ
ส่วนเมื่อคืนนี้ยังมีชาวบ้านอีกคนนึงชื่อในต้อยนะครับ
อยู่บ้านไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมักเป็นคนที่มาดื่มเหล้ากับทางผู้ตาย
บอกว่านายสุชาติเนี่ยหลังจากก่อเหตุแทงเสร็จแล้ว
ที่เห็นว่าเดินเดินไปเนี่ย คือไปเรียกในต้อยด้วยนะ
ไปเรียกในต้อยที่บ้าน แต่เขาไม่ออกมาตอนนั้นมันตีสามกว่าเนี่ยฮะ
เขาก็เลยไม่ออกมาจนกระทั่งมีญาติของผู้ตายเขาขับรถผ่านมา
เขามาเจอนั่นแหละนี่ฮะ เราก็ไปหา ในต้อยนะครับ
ยืนยันว่าเมื่อคืนตีสามกว่านายสุชาติ มาเรียกที่บ้านจริง
แต่ไม่ออกไปนะก็เลยไม่รู้ว่ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้น
เพราะมันโอ้โหมันไม่ใช่ดึกอะมันจะเช้ามืดแล้วอะ
ซึ่งในต้อยบอกว่าผู้ตายเนี่ยเวลาเมาก็มักจะส่งเสียงดัง
อันนี้คือในต้อยนะฮะนี่คุณวิรยุทธ์ปรานีไปคุยด้วย
แกบอก ทางนายอนุชาเนี่ยเวลาเมาจะส่งเสียงดัง
เชื่อว่านายสุชาติคนก่อเหตุคงจะโมโห
เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเขาจะทะเลาะกันเรื่องส่งเสียงดังนี่แหละ
เป็นอย่างนี้บ่อยครั้งนี้ก็คงจะเหมือนเดิม
แต่ถึงขั้นแทงกันตาย ซึ่งยืนยันว่านะฮะ

คดีฆ่าคนตายจริงพ้นโทษออกมาก็ไปบวช

พอศึกออกมาไม่มีญาติคนไหนให้อยู่ด้วย
เลยมาอาศัยอยู่ที่สารากลางหมู่บ้าน
แล้วเขาบอกว่าไงต่อไปดูตรงนั้นไหมหรือว่ายังไง
ผมไม่ได้ออกมา อ๋อไม่ได้ออกมา เขาเขาเรียกคำเดียวหรือว่าต้อยต้อย เออเรียกสองสามครั้ง ถึงแม่ก็ไล่
ไป แล้วเขาได้บอกไหมว่าเขาฆ่าคน ไม่รู้
ผมเพิ่งมารู้ตอนตำรวจมาเต็มหมดแล้ว
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่านายอนุชาผู้ตายเนี่ย
เอาละเขาชอบดื่มเหล้าขี้เหล้า
ก็ดื่มเหล้าทุกวันนั่นแหละนะ

คนในพื้นที่คนในชุมชนรู้จักกันดี

ซึ่งมันไม่ควรจะถึงขั้นมาเสียชีวิต

เวลาเมาดึกกลับบ้านไม่ได้

ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ย

แล้วก็คงจะไปโมโหแล้วก็แทงแกตาย